เริ่มดูที่เรื่องของฟุตบอลไทยกันก่อนคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องของทั้งความศรัทธาในวงการฟุตบอลไทย
ทั้งเรื่องของผลงานทั้งเรื่องของมูลค่าการตลาด
ที่มันเคยพุ่งไปเป็นพันล้านปัจจุบันมันเหลือประมาณห้าสิบล้านเท่านั้น
ก็มีการเรียกร้องว่าต้องทำอะไรสักอย่าง
จนมีการส่งสัญญาณออกมาจากท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ว่านายกสมาคมควรจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้หรือไม่อย่างไร

ล่าสุดนะฮะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ

ท่านเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในภาพ
ราชุปธรรมก็บอกว่านะฮะคือมันมีเนื้อหาแถลงการออกมา
ได้แจ้งเนื้อหาการประชุมที่มอบหมายให้นายพาทิศสุภพงศ์
เลขาธิการสมาคมเข้าร่วมประชุม อ่า สมัชชาใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ณห้องประชุมคณะกรรมการโอลิมปิกถนนศรีอยุธยาครับที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และท่านก็เป็นประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วยแล้วก็จะเป็นประธานการประชุม
ในวันที่สามสิบมิถุนายนนะฮะก็คือเมื่อวานแล้วก็จากการที่สื่อมวลชนแขนงต่างต่างเนี่ย
มีการนำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าท่านพลเอกประวิทย์เนี่ยนะฮะ
ก็มีการสั่งการให้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ย
ลาออกจากตำแหน่งซะเพื่อรับผิดชอบผลงานในเรื่องของการแข่งขันกีฬาฟุตบอล
แล้วก็เหตุการณ์ต่างทั้งเรื่องของการทะเลาะกันของนักกีฬา
ทั้งเรื่องของสตาร์ฟโค้ดนะฮะแล้วก็การแข่งขันที่เกิดขึ้นที่ซีเกมที่กัมพูชา
แล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นรวมทั้งการที่สโมสรฟุตบอลเนี่ย
เขาขอแยกตัวออกมาจัดเองต่างต่างเนี่ยนะฮะก็สุดท้ายแล้วเนี่ย
คุณผู้ชมครับนะฮะเขาบอกว่าในฐานะที่เป็นนายกสมาคมเนี่ย
และเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลแล้วก็จดทะเบียนกับการกีฬาแห่งประเทศไทย
พร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งของพลเอกประวิตรย้ำแบบนี้นะว่าพร้อมจะปฏิบัติตามคำสั่งของพลเอกประวิตร
โดยจะได้ปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไป และจะแจ้งผลและเหตุผลแห่งการลาออกต่อสหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน
ที่มีอำนาจในการกำกับดูแลดำเนินงานของสมาชิกนะฮะให้ทราบ
ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสมาคมตามลำดับตามหน้าที่ของประเทศสมาชิกต่อไป
ทำให้ต้องมีการลาออกอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นความคืบหน้าของวงการฟุตบอลไทยก็ต้องตามกันต่อว่าทางด้านของฟีฟ่ารวมทั้งรวมถึงสมาคมฟุตบอลต่างๆจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป ค่ะ